เป็นนวัตกรรมที่สามารถช่วยเหลือคุณ

เฮ้ยพ่อบ้านที่ไหนที่เขาชอบรดนงรดน้ำนะ
เฮ้ยต่อไปก็ไม่ต้องแล้ว คุณนั่งสบายใจแล้วใช้เจ้าเครื่องเครื่องนี้ในการรดน้ำแทน ทำไมอะ

นี่ไง คุณพ่อบ้านต่อไปนี้คุณไม่ต้องรดน้ำเองแล้ว
คุณใช้แฟนลดน้ำเลย

ก็เนี่ยในเมื่อให้แฟนทำง่ายดี
หมุนซ้ายหมุนขวาแฟนที่ว่าก็คือพัดลม
นี่ ใช้แฟนลดน้ำแต่เมียเนี่ยใช้ให้ผัวเนี่ยไปใช้แฟนอีกที

ครับ อะอันนี้ใช้กับแฟนได้
แต่เอาจริงก็ไม่แนะนำนะ
น้ำมันเป็นตัวก่อให้เกิดการที่ทำให้ไฟฟ้ามันอาจจะลัดวงจรได้

ไม่ต้องไปใช้แฟนที่เป็นพัดลมหรอกครับ

แต่วันนี้ไม่ไหวปวดเมื่อย

ไปรดน้ำที่บ้านให้หน่อย